สนับสนุนโดย

สมาชิกมีทั่วประเทศ
ชมรมเลขเด็ดของคนยากรวย ที่ไหนที่มีเลขสวยๆ ที่ไหนที่มีเลขสวยๆ พวกเรา
คนชอบหวยจะแห่ไปขอ แห่ไปขอไหม
แห่สิคะเตรียมจ้องเตรียมส่องอย่างเต็มที่ ขอลงขอเลขก็แห่ไปขอ

นิวนาวอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่า

เรื่องของแปลกอะไรแปลกที่คุณผู้ชมเคยเจอ

ซึ่งก็ส่งกันมาหลายข้อความแล้วอยู่เหมือนกัน

ผมขออนุญาตอ่านคนหนึ่งนะครับคุณอุทัยวันบอกว่าตอนนั้นจะไปลอยอังคารคุณพ่อพอเลี้ยวรถเข้าไปในวัดก็เห็นพระนั่งอยู่ตรงหน้าอาคารแต่พอเข้าไปเท่านั้นแหละ
พระรูปนั้นที่เห็นอยู่หายไปเลย

แล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้เห็นคนเดียวพี่สาว

เล่ากันมาเล่าสู่กันฟังได้กับเรื่องแปลกแบบนี้
เป็นเรื่องลี้ลับอะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะ

ผู้ชมบอกว่าเรื่องแปลกเห็นจิ้งจกมีสองหาง

ถ้าขาขาดก็วุ่นเลยทีนี้ต้องไปหาขามาอีก

โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้แปลกเรารวมมาแล้วว่าสุดยอด
อันดับต้นในเดือนที่ผ่านมาเขาฮอตฮิตมาก

อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเป็นต้นอะไรแล้ว
ให้เลขเด็ดจริงหรือไม่ไปติดตามเลยนะครับ
เริ่มที่อันดับที่สาม นี่เลยครับไปที่บ้านวังหินตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
หลังจากที่ชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณออกมาทำสวนปลูกพืชผักผลไม้เล็กๆน้อยๆไปถึงกล้วยนั่นแหละ
อยากให้มีชีวิตแบบกล้วยๆ ก็เลย ปลูกกล้วยเอาไว้อะนั่นแหละครับแต่ต่อมาต้นกล้วยไข่ต้นหนึ่งที่ปลูกเอาไว้เนี่ยอายุราวแปดเดือนออกเครือโผล่มาอยู่กลางลำต้น อ๋อ ง่ายๆสบาย ๆ
เขาบอกว่าที่สำคัญปลีของมันแทงม้วนกลับเข้าไปอยู่ตรงกลางของลำต้น สรุปแล้วมันจะออกหรือมันจะเข้าขดซ้ายขดขวาแบบ
แทงออกมาแล้วก็มุดกลับเข้าไปหรือยังไง เออแทงออกมาแล้วรู้ว่าผิดที่ไงเราจะกลับเข้าไปคืนไง
สงสัยเหลือเกิน แบบนี้งงสิครับ เจ้าของเนี่ยนะเขาก็ไม่กล้าที่จะเก็บเอาไว้ในดินแดนของตัวเองเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีกับครอบครัว
ก็เลยขุดต้นกล้วยเนี่ยนะมาถวายให้กับวัดวังหิน ซึ่งทางด้าน รักษาการเจ้าอาวาสวัดวังหินเนี่ยก็นำไปปลูกเอาไว้ที่หน้ากุฏิใกล้กับช้างปั้นคู่ใหญ่เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็เป็น กุศโลบายว่าช้างชอบกินกล้วย อืม
ฉะนั้นจึงนำต้นกล้วยมาปลูกให้อยู่ใกล้กัน
โหเป็นไงทีนี้
ตำหนิตำหนิ ตำหนิผลกล้วย อ๋อส่องแบบว่าต้องละเอียดรอบคอบเหมือนกันนะเวลาจะดูแต่ละครั้งเนี่ยนะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าเจออะไรนะครับไม่กล้าบอก
เอ้าชาวบ้านนะทั้งในและนอกพื้นที่พอ
ข่าวแบบนี้เขาก็แห่กันไปดูนะครับ
ไม่ได้ไปมือเปล่านะเขานำดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็มีผ้าสามสี มาพันเอาไว้รอบต้นกล้วยเลย
บางคนเขาก็นำนี่มาด้วยแป้ง
อันนี้น่าจะขาดไม่ได้นะเพราะอากาศมันร้อน

เอามาถูต้นกล้วยนี่แหละคุณนิวนาว ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
ใช่แล้วครับซึ่งทางด้านพระประสงค์สิริจันโทนะครับ
รักษาการเจ้าอาวาสก็กล่าวว่าทางวัดนะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเกี่ยวกับเรื่องนี้
แค่เอาต้นกล้วยที่ทางด้านชาวบ้านเข้ามา
ถวายให้กับวัดแล้วก็มาปลูกเอาไว้เฉย

อะไรพวกนี้ไม่อยากให้ชาวบ้านงมงายนะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นมาวัดแห่งนี้ก็
ผู้คนหลั่งไหลไม่ขาดสายโดยเฉพาะจุดนี้
อืมก็บอกแล้วมันฮิตฮอต
ต่อไปดูอันดับที่สองดีกว่า
ดูกันเลยดีกว่านะคะว่าอันดับที่สองนั้นคืออะไร

หรือป้านิ่วเนี่ยนะเล่าให้ฟัง
อายุเป็นร้อยปีแล้วคุณผู้ชม

อยู่มานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายด้วยล่ะค่ะ
สภาพของมันนะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ดูมีอายุอะ มันมีเหมือนเปลือกหนาหน่อยดูมันผ่านประสบการณ์มาเยอะ
วัดความยาวได้ก็ประมาณสองคนโอบสูงสามเมตรนะคะ
ส่วนที่มันแปลกแตกต่างจากต้นลำไยอื่นก็คือว่า

มันจะมีรูอยู่ตรงกลางต้น

ใช่คือสามารถเอามือลอดทะลุหากันได้เลยค่ะ
แล้วลำต้นมันก็จะบิดเป็นเกลียว
ระหว่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกิ่งงอกออกมาใหม่
จากแม่กิ่งที่มันตายอยู่แล้วนะคะ
คือมันงอกออกมาภายในต้นเดียวเนี่ย
ป้านิ่วก็เลยเรียกต้นลำไยต้นนี้ว่าสามนาง
แล้วก็บำรุงดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพราะเชื่อว่าต้นลำไยต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

อายุมันเป็นร้อยปีแล้วด้วยไงคะ

ชาวบ้านเขาก็เลยเอาผ้าแพร่เจ็ดสี
มาผูกมัดลำต้นแล้วก็จุดทูบเทียน
เอาดอกไม้มาเส้นไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล

รักษาคุ้มครองลูกหลานกันหน่อย

แป้งค่ะถือมาแน่นอน
คือมาลูบคำทาถูให้กับต้นลำไย
แล้วก็ถ่ายภาพกลับไปเป็นที่ระลึก

ถ้าไม่มีแป้งเนี่ยนะนิ้วพองครับ
คือมันจะแบบว่าสัมผัสโดยตรง

เฮ้ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
มันทำให้การถูหาเลขเนี่ยง่ายขึ้นคล่องขึ้นไง

ถ้าถูผมเนี่ยอย่างเดียวที่จะขึ้นเลยนะ

อีกหนึ่งอันดับอันดับหนึ่งเลย

ตอนนี้โอ้ยเจ้าของต้นไม้นี่

มีแต่เพื่อนบ้านมาหาทุกวันไปติดตามว่าอยู่ที่ไหนครับ

หนึ่ง นัมเบอร์วันเลยครับ

เป็นต้นขนุนพันแดงสุริยาที่อยู่บ้านเลขที่
ทับหนึ่งห้าถนนประสานมิตรตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอเมือง
ขอไปครับอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ของคุณรัชนีปริมาณหรือว่าป้าติ๋ว ป้าติ๋วป้าติ๋ว
บอกเลยว่ามันมีความแปลกเพราะว่าข้างในของต้นเนี่ยนะครับ
พอขูดขูดเข้าไปแล้วเนี่ยนะ
หลุดจากเปลือกไม้ออกมาก็จะเป็นสีแดง
คือเนื้อไม้ข้างในเนี่ยมันเป็นสีแดงเหรอ คะ ใช่แล้ว ครับ
ยางไม้ก็เป็นสีแดงอะไรจะแดงไปหมดขนาดนั้น
แต่จริงมันก็เป็นธรรมชาติของเจ้าต้นขนุนพันแดงสุริยาอยู่แล้ว

แต่ชาวบ้านเขาก็เห็นแบบนี้คือมันแปลกตาดีนะ
เขาก็เลยยกขบวนมา
ยกขบวนต้องแบบว่าเอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อุปกรณ์ขันหม่งขันหมากมาไหม?
ไม่ต้องขนาดนั้นแต่มาขอเลขกับต้นไม้ต้นนี้ครับ
โอ้โหมากันเยอะมาก
ทั้งในอำเภอสวรรคโลกแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ
จังหวัดสุโขทัยเขาเดินทางกันมา

มาชี้ถูไถกับจุดขาวที่เป็นแป้งที่โรยลงไปแบบนี้นี่แหละครับ
เขาเรียกกันว่า เจ้าแม่ขนุน

นี่แหละโอ้โหแล้วเขาเชื่อกันนะครับ
ว่าที่ผ่านมาเจ้าแม่ขนุนทองนี่

เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านไปแล้ว สองถึงสาม งวดติดอะ

เลยเป็นที่มาของป้าติ๋วไม่เหงาแล้ว
เพราะว่าเพื่อนบ้านแวะเวียนมาคุยด้วยไม่ขาดสายเลย
แต่ก่อนป้าติ๋วบอกเออก็เฉยอะนะวัน
วันหนึ่งก็นั่งดูทีวีไปเรื่อยเปื่อย

ได้เจอเจอกับเจ้าแม่ขนุนทองให้มาให้โชคให้ลาบทุกวันนี้

หัวกระดายไม่แห้ง
เพื่อนบ้านหรือว่าใครก็ติดไม้ติดมือเอาแป้ง
มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วอย่าลืมเล่าเรื่องแปลกของคุณผู้ชม
ผ่านมาด้วยทางหน้าจอของเรานี่
ผ่านทางช่องทางไลน์แบบนี้นะครับ
เรื่องแปลกมีอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้
เราจะได้รับรู้กันทั่วหน้ากันนะคะ ครับ